ไฟไหม้ก่อนเลยนะไฟไหม้ห้างริมปิงสาขามีโชคที่จังหวัดเชียงใหม่
พนักงานลูกค้ามีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติโอ้โหตื่นตกใจหนีกันกลหนเลยครับ
คุณผู้ชมนี่ฮะไฟไหม้ตรงนี้ครับนี่ดูเหมือนจะเป็นตรงซุปเปอร์มาร์เก็ตอะนะนี่แหละฮะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตสาขามีโชคพลาซ่านะครับอยู่ในห้างริมปิง
เป็นซุปเปอร์เก็ตซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังนะครับในตะบนฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เหตุเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโอ้โหลุกแรงเร็วจริงๆ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับและป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็กู้ภัยหลายหน่วยงานเลยระดมกันเข้าไประงับเหตุนะครับท่ามกลางไฟ
แล้วก็กลุ่มควันเยอะมากในห้าง
ต้นเพลิงนะครับอยู่แผนกผักผลไม้นะครับใกล้ประตูทางเข้าออก
ทำให้พนักงานลูกค้าตื่นตกใจครับ
เรื่องต้นพนักงานของห้างต้องช่วยกันดับไฟก่อน
นะครับแล้วย้ายนะฮะทั้งคนทั้งของออกไปอยู่ด้านนอก
แล้วก็แจ้งขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะครับเข้าควบคุมสถานการณ์
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีไฟจึงสงบ
หลังจากไฟสงบแล้วตำรวจสายตรวจสพแม่ปิง
ร่วมตรวจสอบพบว่าต้นเพลิงเป็นจุดที่เก็บรังพลาสติก
ใส่สินค้าครับที่กองไว้บริเวณดังกล่าว
คาดว่าอาจจะเกิดจากสภาพอากาศร้อน
ทำให้กระแสไฟฟ้ามันลัดวงจร
ครับแล้วเกิดประกายไฟแล้วไหม้แบบนี้
ความเสียหายเบื้องต้นมีเฉพาะจุดดังกล่าวนั่นแหละครับ
ไฟไม่ได้ลามไปยังส่วนอื่นแต่ควันมันเยอะมันก็เลยน่าตกใจ
ขณะที่วันนี้นะครับห้างก็ปิดพื้นที่ชั่วคราว
เพื่อระบายควันออกแล้วก็จะทำความสะอาดนะครับ
แล้วจะกลับมาให้บริการภายหลังต่อไปครับ
ก็ถือว่า ไม่เสียหายมากนะคะ
ยังควบคุมเพลิงได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะ
ความร้อนแล้วก็ความแรงนะคะของอากาศในช่วงนี้ค่ะ